จะพาไปทำความรู้จักกับนักเตะรายหนึ่งที่เขามี
ฉายาว่าเมซี่ลาวนะครับชื่อของเขาก็คือสุขพ
วงเชียงคำครับไปดูมุมมองของเขาหน่อย

รวมไปถึงโอกาสในการคว้าแชมป์ของทีม
อีกหนึ่งนักเตะนะครับที่เป็นที่จับตามอง
ศึกฟุตบอลโตโยต้าแม่โขงคลับแชมเป็นชิปนะครับจากสโมสรล้านช้างยูไนเต็ดครับ
ก็คือสุขพรวงเชียงคำนั่นเองนะครับและสำหรับสุขพรเองก็เคยค้าแข้งอยู่ใน
ดิวิชั่นหนึ่งนะครับกับสโมสรกระบี่ เอฟ ซี นะครับ
ซึ่งแฟนชาวไทยก็อาจจะรู้จักกันดีนะครับพูดคุยกับสุขพรครับ
สวัสดีครับ สอบถามสุภพรเลยครับว่าประสบการณ์ที่ได้มีโอกาสไปเล่น
ในสโมสรในไทยได้อะไรกลับมาบ้าง ก็หลังจากที่ไปท่าแข่งอยู่ไทยกับ
สาม ปีเนาะก็ได้ประสบการณ์หลายอย่าง คือได้มีหมู่ที่ว่าที่ทีมชาตินำกั
เนาะบ่ว่าจะเป็นอ่าชนะทิพย์หรือว่าสลัดอยู่เย็นจังซี่นะ
เราก็ได้ประสบการณ์ตรงนั้นว่าเออเขาอ่าเตะบานเขาเขาไปไกล
แล้วก็เอาเอาประสบการณ์ตอนนั้นมาใส่อยู่อยู่ในลีกบ้านเฮา
แล้วก็ซอยซอยในในในสโมสรได้ดีหลาย
ตอนนี้เนี่ยการพัฒนาตัวเองกับสโมสรบ้านเกิด ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้ก็คิดว่ากำลังดีขึ้นเรื่อยๆเนาะเพราะว่าพวกเราเล่นเป็นทีม
แล้วก็นำใส่ประสบการณ์ที่ที่เราได้จากประเทศไทยนะมามาซอยบอกรุ่นน้อง
ตอนนี้เนี่ยสุขพรได้มีโอกาสติดตามผลงานของทีมชาติไทยบ้างไหมครับ
ตามผลงานก็มักสไตล์การเล่นของของการการเป็นโค้ชของของอ่าซิโก้นะอืม คิดยังไงบ้าง
ครับกับสไตล์การเล่นของทีมชาติไทยในขณะนี้ ໂອ້ ການຫຼິ້ນນີ້ຖືວ່າຖ້າຊິ

ในมุมของสุขพรเองเนี่ยอยากจะมีโอกาสปะทะฝีเท้ากับทีมชาติไทยบ้างไหมครับ
แน่นอนเนาะเพราะว่าเคยเคยเคยเตะกันหลายหลายเทื่อแล้วเนาะ

แต่ว่าถ้ามีโอกาสอีกครั้งหนึ่งก็คืออยากอยากเตะเนาะ

ส่วนตัวมองว่าในขณะนี้ฟุตบอลในบ้านเกิดของตัวเองเนี่ย
พัฒนาไปอยู่ในระดับไหนแล้วครับ
ตอนนี้ก็พัฒนาไปไปหลายเนาะ

พัฒนา แล้วก็เห็นดีใจเนาะ

ให้ความฮักมักกีฬาหลายขึ้นเนาะ

ประวัติศาสตร์ที่ว่าพวกเราเข้าชิงกับบุรีรัมย์.
เพราะว่าที่พันธุ์มากทีมศาสตร์ที่เราทำไม่เคยสนา
ทีมชาติเวียดนาม ทีมชาติกัมพูเชีย ทีมชาติพม่าเนาะ
แต่ว่าพวกเราสามารถเฮ็ดได้แล้วก็เจอกับบุรีรัมย์
ก็เป็นครั้งประวัติศาสตร์ของวงการเตะบานลาว

ที่อาจจะติดตามเชียร์ทั้งสุขพรเอง

เพื่อให้ได้แชมป์ในฟุตบอลแม่โขงครับในครั้งนี้
ก็อยากฝากถึงแฟนบานชาวลาวเนาะ
อยากให้มาเชียร์ พวกเฮาสิสู้แล้วก็เอามอบชัยชนะให้ประชาชนลาว.

และนี่ก็คือการเปิดใจเมซี่ลาวครับสุขพรวงเชียงคำ
เป้าหมายในการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าแม่โขงคลับแชมเปี้ยนชิพในครั้งนี้นะครับ
รวมไปถึงความเคลื่อนไหวในเรื่องของทีมชาติไทย

ที่ได้มีโอกาสติดตามและเคยไปเล่นในหลีกไทยนะครับ